อาหารการกินน้องเฟื่องเรื่องของมันฝรั่ง
รู้ข่าวนี้แล้วเนี่ยก็แอบตกใจเหมือนกันงั้น
ต่อไปนี้จะกินเฟรนช์ฟรายส์แล้วกัน ทำไมอะ?

เขาแชร์กันบอกว่ามันฝรั่งเนี่ยบางประเภท

มีสารพิษถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้

เพราะเป็นสารก่อมะเร็ง ใช่นะคะ
เรื่องนี้ชาวเน็ต สงสัยจริงไม่จริง ค่ะ
นั่นน่ะสิ ไปตรวจสอบกันพร้อมๆกันเลยนะคะ

โปรดส่งต่อมันฝรั่งที่มีลักษณะหน่อแบบนี้ขึ้นมา

เพราะมีสารมีโซนินนะคะซึ่งก็เป็นสารมะเร็งสูงมาก

จริงหรือเปล่าฉันกินมันฝรั่งอยู่เลยที่บ้านเนี่ย
ไม่ว่าจะไปทำเป็นซุปกงซุปไก่อะไรมากมาย
แต่ให้ลูกเดียวบางทีเราไม่รู้ว่ามันฝรั่งที่เรากินอะ
ต้องมาถึงก็สี่เหลี่ยมแล้ว ใช่หั่นมาแล้ว
ดิฉันงงนะคะ แต่คนได้รับมาก็งงกันไปตามๆกัน
ล่าสุดค่ะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะ
อาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ผู้ใช้เพจนี่แหละค่ะวิทยาตาสว่าง
บอกว่าข้อความนี้เนี่ยมีความจริงเพียงส่วนหนึ่ง
มันฝรั่งที่มีหน่อขึ้นอันตรายจริง
แต่ไม่ได้กินแล้วตายลูกเดียวแบบที่เขาบอก
อาจารย์เจตบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ามันฝรั่งที่มีหนองงอก
หรือว่าแทงลำต้นขึ้นมาเนี่ยจะสร้างสารพิษที่ชื่อว่าโซลานีน
มีพิษรุนแรงแม้มีปริมาณเล็กน้อยนะคะ
ดังนั้นจึงห้ามกินหน่อหรือส่วนเนื้อที่มีสีเขียว
ถ้ากินเข้าไปจะมีอาการปวดหัว ตัวร้อน คลื่นไส้ อาเจียน เห็นภาพหลอน
ช็อกเกร็ง ตาลาย หายใจแผ่ว แล้วก็อื่นๆ
คือมีพิษจริงนั่นแหละค่ะถ้าเป็นส่วนที่มีเนื้อสีเขียว
ไม่ควรพยายามให้อาเจียนแต่ควรส่งโรงพยาบาลทันที
แต่มีวิธีกำจัดสารพิษค่ะ ก็คือนำมันฝรั่งไปทอด
ในน้ำมันร้อนจัดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป
ก็จะช่วยลดปริมาณโซลานีนได้ดีที่สุด
นำไปต้มก็ได้สำหรับใครที่ทอดแล้วอ้วนหรือเปล่า

แต่ไม่แนะนำให้นำไปเข้าเตาอบไมโครเวฟ
เพราะว่าลดปริมาณสารได้ไม่ดี
ดังนั้นก่อนรับประทานมันฝรั่งเนี่ยก็ควรที่จะสังเกต
นำไปทอดให้สุกเพื่อความปลอดภัยหรือจะเลือกเป็นต้มก็ได้

จริงเฟรนด์ไฟล์เคยดูสารคดีฝรั่งเขาทำเหมือนกันนะ
เขาเอาไปใส่ในเหมือนน้ำที่เป็นสารที่เอาไว้ย่อยสลาย

เราก็ไม่รู้ไง ใช่ ขอดู หน่อย ยกเว้น มาประกอบอาหารเองที่บ้านไง ถ้าเกิดถ้าไปสั่ง ที่ร้าน ขอโทษนะคะ มันฝรั่งอันนี้มีหน่อไหมคะ ขอ ดูรูป หน่อย พนักงานก็คงลำบากใจอะเนาะมีเขียว เขียว ไหมคะ ขอดูรูป before ก่อนทำให้เรา พนักงานคงบอกเชิญด้านนอกค่ะ เพราะฉะนั้นเราทานอะไรที่ อืม
ต้มสุกดีกว่า แล้วก็ ไม่ได้ต้องกลัวมากจน เออ